คุณผู้ชมค่ะจากเมื่อสักครู่ตัวแม่สุดเซ็กซี่
มากันที่ตัวพ่อสุดเซ็กซี่

ดูไปดูมาเนี่ยไม่รู้นะว่าใคร
นี่คือดีเจมะตูมนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เสียงฮือฮาได้ไม่น้อยใครเห็นก็อุ้ยเหมือนคุณเลยเนี่ย

เดินแบบชุดชั้นในสุดแซ่บเป็นครั้งแรกนะคะ
และในงานนี้เองค่ะเจ้าตัวก็ขอเคลียร์ดราม่า
แต่ด้านใช้คำว่าอีหนู
ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับของลิซ่าเนี่ย

เจ้าตัวต้องร่ายยาวชี้แจงว่าไม่มีอะไร
และไม่ได้คิดจะเกาะกระแสนะคะ

แต่วันนั้นฟิลมะตูมคือมะตูมเห็นรูปปุ๊บ

คือนี่คือ feeling เรา feel คนไม่ get คำว่าอีหนูวะ
อาจจะดูแรงไปแต่คือเราเราเอ็นดูจริงอะ
เพราะเราเองก็เป็นพี่ที่มีน้องสาวทำงานโกอินเตอร์อะไรอย่างนี้
รู้สึกแบบเฮ้ยมันละมุนมากแล้วรูปนั้นน่ารักมาก
สุดท้ายเราก็เลยต้องรีบลบคอมเมนต์ครับแต่ก็ไม่ทัน

เราก็เลยรู้สึกแบบไม่อยากให้ชื่อเราไปทำให้น้องเขาเหมือนจะต้องเหมือนแบบ
เป็นกระแสอะไรอะครับเพราะน้องเขาก็เจอหนักแล้วด้วย เอออัน นี้ก็เป็นใน มุมของมะตูมนะคะได้ออกมาเคลียร์เรื่องนี้ ส่วนความรักของดีเจต้นหอมและซันที่ตอนนี้ลุ่มลุ่มดอนดอนจนมีแว วว่าจะเลิกรากันหรือไม่นั้น ในฐานะเพื่อนสนิทของทางฝั่งต้นหอมเ จ้าตัวก็คงตอบอะไรได้ไม่มากนะเ พราะ ว่าเป็นเรื่องของคนสองคนได้แต่ให้กำลังใจทั้งคู่อืมค่ะคุณจ้ะอืม ค่ะ เออ อืม ค่ะ คุณ
ต่อให้เขาไม่เป็นแฟนกันแล้วเขาก็ยังจะคงเป็นพี่น้องที่รักกันมาก
มากเพราะเหมือนเขาก็เติบโตอะไรหลายอย่าง

เลยตอบได้แค่ว่าตูมเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่
แต่ตูมไม่สามารถตอบได้ว่าเขา ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะตอบแทนใครได้นะคะ
แต่ดีเจมะตูมยืนยันได้หนึ่งอย่างก็คือว่า
ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่เป็นแฟนกันแล้ว
แต่ก็ยังเป็นพี่น้องในวงการบันเทิงกันได้
ทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นเหมือนแบบว่า

ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ไปไหนมาไหนทำอะไรเป็นกิจกรรมร่วมกัน
ซึ่งถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบของแฟนมันจะจบไป
แต่ดีเจมะตูมเขาเชื่อว่าความเป็นพี่เป็นน้องความสัมพันธ์อันดีนี้ใจก็ยังอยู่นะคะ

เนี่ยเขาก็ลุ้นนะว่าอยากจะให้คู่นี้เนี่ยกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยพอเวลาเขาสวีทเนี่ยเราก็จะแบบอย่างนี้ตาม

น่ารักนะคะเป็นกำลังใจให้ละกันค่ะคุณผู้ชม